เจ้าหน้าที่ไปบุกจับเซียนมะโขกโหลก

เป็นบอร์ดใหญ่ใบใหญ่รูปสัตว์ใหญ่เลย

คล้ายเลยแล้วก็มีลูกเต๋าด้วยนะครับ
ปรากฏว่าตั้งไว้กลางโต๊ะ
แล้วก็กลางงานบุญเลยนะฮะ
กลางงานบุญที่วัดเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มได้ครับ
ถามว่าภาพขณะเล่นนี้มาจากไหน

เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือว่านบรขเขตเชียงราย
แฝงตัวนอกเครื่องแบบเข้าไปแอบถ่าย
ภายในงานบุญวัดบ้านป่าตึงหมู่๕
ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย

ล้อมวงเล่นการพนันที่มีชื่อว่า
มะโขกโหลกเป็นการพนันชนิดหนึ่งครับ
รูปแบบเสี่ยงทายรูปสัตว์แล้วก็มีลูกเต๋าสามลูกเป็นตัวกำหนด
โดยเจ้ามือจะปล่อยลูกเต่าให้กลิ้งลงมาจากที่สูง
แล้วให้ไปตกที่รูปสัตว์ช่องต่างที่มีคนวางเงินพนันไว้
นี่คุณเห็นไหมใหญ่ไหมล่ะตั้งโต๊ะใหญ่เลยนะฮะ

และภายในคลิปบรรดานักพนันต่างส่งเสียงลุ้นกันอยู่
อย่างสนุกสนานว่าลูกเต๋าจะมาตกที่รูปสัตว์ตัวไหน
เมื่อพบเหตุดังกล่าวเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวเข้าไป
ก็ส่งสัญญาณให้นรขอเขตเชียงราย
พร้อมด้วยกำลังชุดลาดตระเวนทหารเรือร่วมกับทหารพราน
กองกำลังผาเมืองแล้วก็ตำรวจภูทรบ้านแซว
ที่เขาวางแผนแล้วก็ดักซุ่มอยู่รอบนอกเนี่ย

ปรากฏว่าเมื่อนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่
ก็แตกตื่นวิ่งหนีไปคนละทิศละทางแล้วฮะ
แต่ก็สามารถไล่ติดตามจับกลุ่มมาได้เก้าคน
พร้อมด้วยของกลางอุปกรณ์การเล่นพนัน

จึงนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านแซว
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ